ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุสลดใจมากจริงค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งกลางเมืองเลยนะคะ

แพทย์หญิงอายุสามสิบแปดปี
ถูกสามีที่เป็นโปรแกรมเมอร์อายุเท่ากัน

ทุบหัวทุบเข้าไปที่ตัว

เสียชีวิตอยู่ในห้องครัวแล้วเลือดเนี่ยกระเด็นเต็มผนังห้องครัวเลย
แล้วที่น่าเศร้าก็คือลูกสาวของทั้งคู่อายุห้าขวบ
เดินมาเห็นเหตุการณ์แล้วเด็กคือร้องตะโกนร้องให้พี่เลี้ยงมาช่วย
เด็กวิ่งไปหาพี่เลี้ยงแล้วตามรายงานข่าวบอกว่าตัวเด็กอะ
เลือดเต็มเลยพี่อุ๋ยพี่เลี้ยงอะต้องไปอุ้มเด็กวิ่งพาเด็กออกมาจากบ้านค่ะ
คือลูกเป็นคนไปหาคนมาช่วยแม่ที่ถูกทำร้ายอย่างนี้หรอ?
ส่วนตัวสามีที่เป็นผู้ก่อเหตุก็ตกใจ

ใช่พี่อุ๋ยพยายามจะปั๊มหัวใจภรรยาตัวเองพยายามจะช่วย

เขาตายไปแล้วค่ะมันไม่ทันแล้วค่ะ เนี่ยดูเลือดโอ้โหขนาดเราเบลอภาพนะคะเต็มเลยอะ อืม
โมงวันนี้ตำรวจสอนอทุ่งมหาเมฆกรุงเทพได้รับแจ้งนะคะว่ามีเหตุฆ่ากันตาย
ภายในบ้านหลังหนึ่งที่เป็นคลินิกด้วยนะคะเป็นคลินิกเสริมความงาม
อยู่ในซอยศรีบำเพ็ญแถวสาธรณ์
ทางตำรวจทางนิติเวศเขาก็ไปตรวจสอบค่ะอาคารนี้สูงสี่ชั้นนะคะ
ด้านหลังก็เป็นบ้านแหละเป็นที่อยู่อาศัย
ห้องครัวด้านล่างพบร่างของแพทย์หญิงนวพรมาลากรอายุสามสิบแปดปี
เสียชีวิตอยู่ค่ะเลือดเต็มเลยค่ะ
มีบาดแผลถูกทุบด้วยของแข็งที่กลางหัวเลยแผลหนึ่ง
ที่หน้าอีกสองแผล แล้วใกล้ๆกันมีสากกระเบือหินเปื้อนเลือดตกอยู่นะคะ
ผู้ก่อเหตุก็คือสามีของผู้ตายนายจุลพงศ์อายุสามสิบแปดปีเท่ากัน
เจ้าตัวก็รอมอบตัวกับตำรวจตำรวจก็สอบปากคำรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็นำตัวออกไปจากที่เกิดเหตุไปสอนอทุ่งมหาเมฆ
เหตุการณ์นี้ทุกคนงงค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวที่มีหน้าที่การงานที่ดี
ลูกกำลังอยู่ในวัยน่ารักลูกสาวอายุเพิ่งห้าขวบ
เนี่ยนักข่าวก็พยายามจะตามถามว่าสาเหตุมันคืออะไร
ผู้ก่อเหตุไม่ตอบนะคะไม่ตอบคำถามอะไร
ทีนี้ค่ะจากการสอบสวนเราได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะ
นายจุลพงศ์ผู้เป็นสามีที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
เขายอมรับว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง
เขาอ้างปมเหตุแบบนี้บอกว่ามันเป็นปัญหาภายในครอบครัวที่สะสมมานาน
อ้างว่าเนี่ยเขากับภรรยาเนี่ยนะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม
แยกย้ายกันไปเรียนมหาวิทยาลัย
ตัวภรรยาจบแพทย์เลยนะเป็นแพทย์ประจำคลินิกของครอบครัว
ส่วนตัวนายจุลพงศ์เป็นโปรแกรมเมอร์
แต่งงานอยู่กินกันมาเกือบเจ็ดปีมีลูกสาวอายุห้าขวบกำลังน่ารักเลยเป็นโซ่ทองคล้องใจ
นายจุลพงศ์อ้างว่าสาเหตุมันเกิดจากการที่เขาตกงาน

พอตกงานปุ๊บก็ต้องอยู่บ้านแล้วเป็นบ้านของภรรยา
อยู่บ้านเลี้ยงลูกค่ะกลายเป็นตัวเองอะตกงานอยู่บ้านเลี้ยงลูกสาว
เขาอ้างว่าเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเครียดสะสม ครับ
นายจุลพงศ์อ้างต่อนะคะบอกว่าเช้าวันนี้จะพาลูกสาวไปเรียนว่ายน้ำ
แต่ลูกสาวอุจจาระที่โต๊ะกินข้าวค่ะ ภรรยาเข้ามาต่อว่าเรื่องของการดูแลลูกแล้วว่าแรง อืม
เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะคะตัวภรรยาคือเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
เธอก็ไม่มีโอกาสจะมาชี้แจงอะไรแต่นายจุลพงศ์อ้างว่าภรรยาด่าแรงมากเลย
บอกว่าถ้าเลี้ยงลูกแบบนี้อีกจะไม่ให้อยู่แล้วนะ จะไม่ให้เข้าใกล้ลูกแล้วนะ
นายจุลพงศ์บอกว่าแล้วภรรยาอารมณ์เสียแบบหงุดหงิดมาก ระเบิดอารมณ์มากขึ้นมากขึ้นเรื่อย
ตัวเองตัดสินใจเดินหนีเข้าไปในห้องครัวเลี่ยงการปะทะภรรยาเดินตามไปด่าถึงในครัว
ก็เลยสติแตกค่ะเป็นคำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุเท่านั้นนะคะ
เขาบอกเขาสติแตกโมโหมากคว้าสากหินได้สากกระเบือหินทุบภรรยาเลย
ทุบหัวทุบหน้าเลือดท่วมเลยเลือดกระเด็นไปติดตามผนังห้องครัวเต็มไปหมด
แล้วที่น่าเศร้าคือลูกสาวห้าขวบเดินเข้ามาเห็น ร้องไห้ อืม
ตะโกนเรียกแม่บ้านที่เป็นพี่เลี้ยงให้เข้ามาช่วย ตัวเองได้สติ
เห็นอีกทีคืออ้าวภรรยาจมกองเลือดไปแล้วปั๊มหัวใจ
ยื้อชีวิตแต่ยื้อเอาไว้ไม่ทันค่ะภรรยาคือเสียชีวิตอยู่ในห้องครัวตรงนั้นเลยอะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามคำกล่าวอ้างของสามีที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ
ทีมข่าวก็เลยลองคุยกับเพื่อนบ้านดู เพื่อนบ้านบอกว่าโอ้โหบ้านหลังนี้
ตัวภรรยาที่เป็นผู้เสียชีวิตครอบครัวเธอเป็นหมอกันหมดเลยนะ
ปกติตัวผู้เสียชีวิตนิสัยดีมากอัธยาศัยดีเดินมาคุยกับเพื่อนบ้านเป็นประจำ
ส่วนสามีของผู้เสียชีวิตที่เป็นผู้ก่อเหตุคนนี้เขาเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยคุยกับใคร
แต่ก็ไม่เคยเห็นว่าเขาทะเลาะอะไรกันรุนแรงนะคะ
ก็น่าจะมีปัญหาทะเลาะกันบ้างอะค่ะแต่ก็ยังไม่ทราบว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างอะค่ะตกใจเห็นว่าคนเยอะ ตำรวจเต็มไป เลย เยอะมาก เราเห็นลูกเขยเขาออกมาป้วนเปี้ยนอยู่ข้างหน้าไหมหรือยังไง ไม่เห็นเลยเมื่อเช้าก็ไม่ปกติเขาสุงสิงกับคนแถวบ้านไหม ไม่เคยเห็นค่ะ ไม่ไม่ ไม่รู้จักว่าเป็นคนไหนอะค่ะไม่เคยไม่เคยเห็นอืมน่าจะไม่เคยนะคะน่าจะออกมาซื้อของซื้อแล้วเข้า

ไม่เคยเห็นเลยค่ะแต่ลูกสาวเขาเนี่ยจะนั่นอยู่เพราะลูกสาวเขาจะคุยเก่งแล้วก็จะรักษาอยู่ตรงนี้ค่ะ
ส่วนเจ้าของร้านอาหารตามสั่งที่อยู่ด้านหน้าคลินิกที่เกิดเหตุเลยค่ะ
ก็ยืนยันว่าตัวผู้เสียชีวิตเป็นคนนิสัยดีอัธยาศัยดีมากก่อน
หน้านี้ก็คุยกันเป็นประจำล่าสุดเพิ่งได้คุยกันช่วงเย็นเมื่อวาน
โดยมาถามกันคุยกันเรื่องของการซื้อขายกล้วยน้ำว้า
เป็นคุณหมอนะคะแต่ก็อัธยาศัยดีคุยกับเพื่อนบ้านคุยกับเจ้าของร้านอาหารตามสั่งอะไรแบบนี้ค่ะ
ส่วนสามีของผู้เสียชีวิตก็เงียบไม่สูงสิงกับใคร
สัปดาห์หนึ่งก็จะเห็นพาลูกสาวออกมาเดินหน้าบ้านแค่ครั้งเดียว
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นสงสารลูกของทั้งคู่ค่ะ
อายุยังน้อยแล้วเห็นเหตุการณ์พ่อทำร้ายแม่จนแม่ตัวเองตายต่อหน้าต่อตาแบบนั้นน่ะ
ไม่รู้ว่าโอ้โหเด็กเขาจะรู้สึกยังไง
ขวบน่ารักมาก เออเมื่อเช้ายังเห็นเลือดติดขาลูกเลย ลูกลูกสาวอะ เพราะเมื่อเช้าเราวิ่งเข้าไปดูนิดนึงว่าเขาร้องอะไรกัน เขาร้องกันวกเวกวกเวกนิดนึง คือไม่ไม่ไม่เราไม่ได้ยินเสียงร้องที่ที่เป็นอะไรกันแต่ว่ามีคนวิ่งเข้าวิ่งออก เลือดติดขา ลูกสาว เราเราได้ยินเสียงร้องด้วย
แล้วก็รู้สึกจะเป็นน้าชายก็วิ่งมาจากคอนโดเนี่ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะก็เลย
ไปดูนิดนึงเผื่อช่วยอะไรเขาได้บ้างไง ปรากฏว่าคนใช้ก็เลยอุ้มเด็กออกมาเด็กเลือดตรงนี้เต็มเลย

เนี่ยแม่บ้านต้องวิ่งอุ้มเด็กออกมาแล้วเด็กเนี่ยเลือดเต็มขาเต็มตัวเลย

จากทางตำรวจนะคะสอนอทุ่งมหาเมฆ

ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

สมเป็นปัญหาครอบครัว
ตกงานมาอยู่บ้านภรรยาต้องมาเลี้ยงลูก
แล้วภรรยาต่อว่าก็เลยบันดาลโทษะ

ร่างของผู้เสียชีวิตตำรวจก็ส่งมอบให้กับทางนิติเวช
โรงพยาบาลจุลาพรชนสูตรนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะประสานให้ญาติมารับศพ
ประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ